กลิ่นอะไรคะ ไม่ไม่ไม่กลิ่นแบบนั้นค่ะ
แม่กลิ่นคือนางร้ายในจอในละครพรมลิขิต

คุณผู้ชมคะตอนนี้แม่กลิ่นบอกว่าหนักใจเหลือเกิน

ใครจะไปรู้นะคะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้
จากทีมงานที่ดีแล้วนะคะน้ำตาลบอกเราว่า
หนูได้แฟนที่ดีค่ะเพราะว่ามีพี่ไผ่พาทิศ
ในเรื่องเนี่ยเขาแบบเขาปะทะกันในเรื่อง
ในเรื่อง คือฉากนี้แบบ ใช่สุดยอด

แฟนเขาพี่ไผ่พาทิศ
เป็นคนช่วยซ้อมบทให้นะคะ
แล้วความสามารถพิเศษของหนุ่มไผ่คืออะไรรู้ไหมคะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเล่นได้ทุกบทบาทใช่ไหม

เออก็เป็นยายกุยก็ได้เป็นหมูตรงก็ได้
เป็นได้หมดเลย คือเป็นหมูสงอะพอเข้าใจได้

แต่พี่ไผ่ของเราไปเป็นยายกุยคือมันก็จะ

จะเป็นแบบยายกุยที่เขาบอกว่าเล่นคล่องมากเลย

แถมสาวน้ำตาลยังออกปากชมหวานใจด้วยนะคะ

จนจนกระทั่งมีการแซวเกิดขึ้นว่าถ้า

สามารถใส่สบายแล้วมาเป็นแม่กลิ่นให้หนูได้เลยนะ

แม่กลิ่นเวอร์ชั่นไผ่พาทิศจ้ะ

คือเวลาแบบตามไปอ่านบทอ่านอะไรอย่างนี้คือ
เวลาเราเจอกันไปกินข้าวตันก็จะพกบทไปอ่านด้วย

เป็นพุตานบ้างเป็นยายกุยบ้างเป็นหมูส่งบ้าง

คือแบบ มันเป็นการแบบว่าเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน

ใครจะคิดว่าแบบไปดินเนอร์รักเอยเตยหอมไม่จ้ะ

พรหมลิขิตค่ะฝากด้วยนะคะ

พี่ไผ่ใส่สบายมาเป็นแม่กลิ่นได้เลยนะ